อยู่ในวัดคุณผู้ชมแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของพระไปทำเสื่อมเสียนะ
เขาเคยเอาทุเรียนมาแจกแล้วมันมีดราม่า
ก็เลยเอาขอแก้ตัวใหม่ทีนี้แจกสามวันสามคืนครับ

ทุเรียนขนมาหกพันกิโล

วันนี้บรรยากาศดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เรียบร้อยมากขึ้น

แบบเก็บเงินเก็บเงินค่าที่จอดรถอะไรอย่างนี้นะฮะ
ชาวบ้านเข้าไปทำบุญกันที่วัดท่าไม้

พระอาจารย์อุเทรนเจ้าวาดวัดท่าไม้

อย่างที่คุณคำนวณถูกต้องแล้ว

พอทานทุเรียนแล้วร้อนไงร้อน

ยังไม่พอนะมะม่วงอีกหนึ่งพันกิโล

กินไหวเท่าไหร่ก็กินไปเลยแล้วก็ยังมีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย
ไอศครีมหน้าทุเรียนด้วย และมีอาหารข้าวหวานอีกหลายรายการทีเดียว ค่ะ
นะชาวบ้านเนี่ยจะต้องไปร่วมกระทำบุญคือสิบบาท
ทำบุญกันแล้วกันสิบบาทนะฮะเพื่อนำไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะฮะ
เมื่อวานวันนี้และพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อวานไปแล้วนะครับ
นะฮะเพื่อต้องการให้ประชาชนและญาติโยมที่ไปวัดเนี่ย
ใครอยากกินอะไรก็กินกันไปก็เป็นการแก้ตัวด้วยแหละเพราะว่าครั้งที่แล้วไม่มีดราม่าไง เออครั้งนี้ก็เลยอะก็ทานฟรีแต่ว่าทำบุญสิบบาทไปแล้วกันนะโยมอะไรอย่างเงี้ยนะ ค่ะ สิบบาทเท่านั้นเองก็เป็นการทำบุญนะคะไม่ได้เป็นค่าผลไม้

ใช่ครับถึงพรุ่งนี้ ถึงพรุ่งนี้ เอาพรุ่งนี้